มาคุณผู้ชมคะไปกันที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวค่ะ
ที่จังหวัดนครปฐมเขาบอกว่าอะไรสายมูเปล่าเราอะ
สายมูต้องมาที่นี่ วันนี้คนที่เป็นสายมูแห่ไปขอพรพระตรีมูรติกลางดึกเมื่อคืนละจ้า
หวังจะอะไรล่ะลุ้นรางวัลงวดนี้ไงจ๊ะ ครับ
นี่บรรยากาศในพิธีบวงสรวงนะคะเปิดขุมทรัพย์รับโชคเปิดโชครับทรัพย์ค่ะ
อย่างที่บอกที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถวที่อำเภอนครชัยศรีนครปฐม
ค่ำเมื่อวานเขาบอกคึกคักคนไปกันเต็มเลยดึกก็ยังไปกัน
นี่นะคะ มีพระครูยติธรรมานุยุทธ์ค่ะ หรือหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสเป็น
เป็นผู้ทำพิธีนะใช้เวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมง
กลุ่มคนสายมูเตลูมากันเต็มเลยนั่งเรียงกันด้านหน้าเลยนะคะ
แม่ตรงบริเวณพระตรีมุรติปางเก้าหน้านะคะองค์ที่สูงที่สุดในประเทศไทย
ถือขวดน้ำมนต์พวงมาลัยสีแดงสีเหลืองเอาไว้ในมือ
พอเสร็จสิ้นพิธีสวดแล้วเนี่ยก็จะนำพวงมาลัยสีแดงไปบูชาพระตรีมุรติค่ะ
ส่วนพวงมาลัยสีเหลืองเอาไปบูชาทาเวสุวรรณมีคนเข้าร่วมพิธีเนี่ย
ได้รับธนบัตรขวัญถุงนะที่เขาบอกว่าใส่มาในซองอ่างเปล่ามงคลสีแดง
ได้กันไปเป็นขวัญถุงเป็นขวัญถุงเออไม่รู้ใครได้เลขอะไรกันไปบ้าง
ไม่ได้บอกกันมา ทางด้านของเจ้าของร้านลูกชิ้นปลาค่ะ
บรรทัดทองกรุงเทพคุณระวินันนะคะบอกแบบนี้อุ้ยมาเข้าร่วมพิธีทุกครั้งที่จะมาได้
ได้โชคลาภทุกครั้งพี่เขาบอก เออโดยครั้งนี้นำเครื่องดื่มชูกำลังมาถวายค่ะ ขาประจำเลยเนี่ย
แล้วก็เสี่ยงทายหยิบเครื่องดื่มชูกำลังมาหนึ่งขวดเปิดฝาออกมาตัวเลขข้างในนะ
ที่เธอบอกจะเอาไปเสี่ยงดวงในงวดนี้เธอบอกเธอเปิดเผยเลย
เลขเลขเลขเลขอะไรอะศูนย์สองศูนย์เธอบอกเธอแบ่งให้ค่ะอะ อืม อืม